มินพีชยาคุณผู้ชมแต่ก่อนเป็นเจ้าแม่แคปชั่นเดี๋ยวนี้
โอ้โหร้องเพลงจีบผู้ชายไปเลย

แต้วเขามีลีลาลีลาเขาเด็ดขนาดไหน
เดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องมินพีชยา
จีบก๊อตจิรายุไปเลยคุณผู้ชม จริงเหรอ
แอลเก่งหยอดเก่งน้องมินพิชยานี่แหละคุณผู้ชม
ยืนหนึ่งกว่าใครเป็นการเจ้าแม่แคปชั่นสาวโสดไปแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มาเป็นแคปชั่นมันน้อยไปซะแล้ว
ต้องนี่เพิ่ม step up level ให้มากขึ้นไปอีก
ว่าแล้วก็ทำคลิปลิปซิงค์ร้องเพลงจีบไปเลยสิคะ

พระเอกสามีแห่งชาติหนุ่มก๊อต
รายนี้ของเราขวัญใจสาวทั้งประเทศงานนี้มินพีชยาค่ะ
มาแรงแซงทางโค้งทำเอานี่ทำคลิปร้องเพลงติ๊กต๊อกส่วนตัว
ฝากถึงป่าก๊อตป่าขาป่าขา
จะเอายังไงกับหนูแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
จะเอายังไงกับหนู

ไงกับหนู จะ เลี้ยงดูเปล่า นี่ โอ ยนี่คุณผู้ช้มค่ะ

น้องมินงัดเพลงนี้มาเลยจะเอายังไงกับหนู

คลิปนี้เนี่ยมีแฟนชมทะลุกว่า สามจุดสาม

กดไลค์ไปแล้วทะลุสองแสนคุณผู้ชม
และที่ฮาคือนี่เจ้าของใบหน้าหล่อนั้นเนี่ยเขามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ

คอนยกมือไหว้สาไปเลยจ้ะ
พร้อมกับหน้าหัวเราะจนน้ำตาเล็กแบบนี้

มินจ๋าเมนไปต่อคิวนู้น

เอาล่ะตอนนี้คิวอยู่ที่นี่แล้วนะคะ

แต่คือตอนนี้อยู่นู่นเลยจ้ะมินจ๋าอนุสวรีเลยจ้

ไม่ต้องมาแล้วตอนนี้เออ
แต่ก็มีแฟนคลับจำนวนมากนะคะที่เข้ามาเขียนเชียร์ว่า
เออเคมีเขาเข้ากันอยู่นะแบบนี้ต้องมีปะทะหน้าจอกันสักเรื่องแล้ว

ที่เข้ามาแซวความน่ารักของสาวมินด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เห็นแล้วก็แบบเออน่าจะประกบคู่กันสักเรื่องนะ
แต่ว่า โอ้ ท่อนเดียวอะ
เจ้าของเพลงคุณวีจีรพรนี่คือเขาก็ฮอตมากนะเพลงนี้

คนดูจะเลี้ยงดูหรือเปล่าเนาะ
พอได้ไหมคะพอได้ไหมคะ ได้